เพราะว่าจะพาไปขอพรขอโชคขอลาบ
เสริมสิริมงคลไปดูกันค่ะ
ที่วัดนี้นะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย

เป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆนะคะในช่วงประมาณ
ปลายรัชกาลที่สามค่ะต้นรัชกาลที่สี่นะคะ
และในทางความเชื่อนะคะเขาเชื่อว่าที่วัดนี้ค่ะ
ก็คือจะเป็นส่วนบริเวณท้องของมังกรนะคะ
ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกนะคะที่เรามาที่วัดนี้ค่ะ

เดี๋ยวหมอไก่ค่ะจะมีผู้รู้อยู่ด้านในนะคะ

อยากจะทราบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกอะค่ะ
ที่เราจะต้องมาสักการะบูชาขอพรเลย

ตรงนี้เลยนะคะ พระประธานค่ะ

แรกค่ะ พระอามิตรพุทธเจ้าด้านซ้ายสุดนะคะ
ขอเรื่องอะไร ขอในเรื่องของสติปัญญาค่ะ
องค์กลางพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้า
จะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ

พระภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าจะดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ
หมอไก่ทราบไหมคะว่าน้ำหนักองค์พระมหา

เฉลยได้ดีกว่านะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เฉลย

ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ปุ้มด้วยนะคะ

พเจ้าแห่งโชคลาภค่ะให้ดวงเฮงปัง
ขอพรกันยังไงนะคะเดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะค่ะ
ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ
หากคุณค่ะต้องการมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง
โชคลาภผลประโยชน์การเสี่ยงดวงนะคะ
ให้มาขอพรกับเทพองค์นี้ได้เลยค่ะ
ลับในเรื่องของการขอพรนะคะง่ายเลยค่ะ
ให้เราค่ะทำการเปิดกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะ
จากนั้นค่ะให้เราอ้ากระเป๋าสตางค์ของเราออกมา
แล้วก็ไปจ่อบริเวณปากถุงเงินขององค์ชัยสิงเอี๊ยะนะคะ
จากนั้นค่ะทำการตบบริเวณก้นถุงเงินแบบนี้นะคะ

จากนั้นค่ะให้ทำการลูบนะคะบริเวณถุงเงินอย่างนี้นะคะ
ทั้งหมดสามครั้งค่ะแล้วก็ให้อธิษฐานด้วยนะคะว่า
ให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีโชคมีลาบ
เดินทางไปที่ไหนก็ขอให้มีเงินเข้ามาแบบนี้นะคะ
จากนั้นค่ะให้รีบทำการปิดกระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะ

แล้วอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมบริเวณนี้ค่ะ
จะมีเงินขวัญถุงขององค์ชัยสิงเอี๊ยะนะคะ
ให้คุณค่ะหยิบเหรียญนะคะขึ้นมาหนึ่งเหรียญนะคะ

เพื่อเป็นเงินขวัญถุงนะคะจะทำให้มีโชคมีลาบ
แล้วก็มีเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ

ที่เราจะต้องไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานให้ได้เลยค่ะ

ก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ประทับอยู่บนหลังของมังกรค่ะ
ซึ่งแกะสลักมาจากรากไม้อายุกว่าร้อยปีเลยนะคะ

วิธีการขอพรอันนี้ง่ายเลยค่ะ

จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการเรียน
แล้วก็เรื่องของสติปัญญาธุรกิจการค้านะคะ
ให้ลูกบริเวณหัวมังกรนะคะ
รูปแบบนี้นะคะลงทั้งหมดสามครั้งแบบนี้ค่ะ

จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย

ก็คือบริเวณลำตัวของมังกรนะคะ

จากนั้นค่ะทำการลูบแต่ต้องลูบย้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ

ก็ให้รูปบริเวณหางมังกรนะคะ
ให้ลูกขึ้นทั้งหมดสามครั้งแบบนี้ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ
เขาก็นิยมมาไหว้เจ้าที่นี่ค่ะ

ก็จะทำให้ดวงชะตานะคะดีไปตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ ท่องเอาไว้นะคะวัดจีนประชาสโมสรยังไงปีนี้ขอให้ปังๆนะ